คุณผู้ชมครับส่วนอีกหนึ่งคดีที่ตอนนี้เรายังคงติดตามความคืบหน้ากันอยู่คือเรื่องของคดีการไปพบนะครับ
ชิ้นส่วนของมนุษย์ที่มีการถูกทิ้งไว้ในแม่น้ำล่าสุดนั้นผลการตรวจสอบมาพบว่าเป็นชายชาวเอเชียนั่นเองครับ ค่ะ
ก็คือเป็นผลของการตรวจสอบชิ้นส่วน สี่ ส่วนนะคะที่พบในวันเสาร์และก็วันอาทิตย์นะคะตรงว่าเป็นคนเดียวกันและเป็นชาวเอเชียนะคะ ครับ
ส่วนผลของการตรวจสอบซึ่งเปรียบเทียบกับพ่อผู้ที่มาแจ้งก่อนหน้านี้นะคะว่าอาจจะเป็นพ่อของผู้เสียชีวิตพบว่าไม่ตรงกันนะคะซึ่งเป็นหนุ่มชาวระยองนะคะ
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งทีมสืบสวนคดีสำคัญนี้เป็นการเฉพาะจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
ความคืบหน้าคดีพบชิ้นส่วนมนุษย์ลอยน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาในจังหวัดนนทบุรีและพื้นที่ใกล้เคียง
ซึ่งเป็นพนักงานโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง ซึ่งผลล่าสุดออกมาแล้วนะคะ บอกว่าไม่ตรงกันนะคะ
ล่าสุดค่ะพลตำรวจตรีพรชัยสุธีรคุณผู้บังคับการสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เปิดเผยผลตรวจ ดี เอ็น เอ ของชิ้นส่วนมนุษย์ที่พบในแม่น้ำเจ้าพระยาทั้ง สี่ ชิ้นไปก่อนหน้านี้
บอกว่าเป็นของบุคคลเดียวกันนะคะ
มีลักษณะเป็นชายชาวเอเชียอยู่ในช่วงวัยกลางคน
ผมสั้นสีดำไว้หนวดเคราเล็กน้อยนะคะขนหน้าแข้งและขนหน้าอกเป็นสีดำ
ส่วนอวัยวะข้อเท้าซ้ายและขวาที่พบอีกสองชิ้นล่าสุด
ยังอยู่ระหว่างการพิสูจน์เปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ ว่าผลนั้นตรงกับอีก สี่ ชิ้นส่วนก่อนหน้านี้หรือไม่ค่ะ
นอกจากนี้ตำรวจยังคงรอผลการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ของนายศรีบิดาของนายเกียรติศักดิ์นะคะซึ่งก็ยืนยันออกมาแล้วนะคะว่าไม่ตรงกัน
นะคะ ความคืบหน้าในการสืบสวนคดีล่าสุดค่ะพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้ขออนุมัติพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ตั้งทีมสืบสวนคดีสำคัญจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อที่จะเข้ามาสืบสวนสอบสวนคดีนี้แล้วนะคะ
โดยมอบหมายให้พลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสัญญาบัตรสิบเป็นหัวหน้าชุดพนักงานสืบสวนสอบสวน
และมีพลตำรวจตรีสุวัฒน์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมชุดสืบสวนฝีมือดีอีกหลายนายร่วมคลี่คลายคดีนี้ค่ะ ที่ที่ปรากฏว่าเป็นคนหายแล้วก็